ที่จะพาไปดูเนี่ยบอกเลยว่ามันตลกสนุกกันทั้งตำบลทั้งอำเภอ
เพราะพวกเธอมารวมตัวกันแต่งหน้าแบบนี้
มันเป็นศิลปะมันอยู่ในจิตวิญญาณ
มองลงไปมันเห็นภาพที่มันมีความผสมผสานกันได้อย่างลงตัว

คือเขามาวาดศิลปะอะไรบนใบหน้าเหรอคะ
เขาแข่งแต่งหน้ากัน
นึกว่าวาดไอ้นี่ตรงผืนผ้าใบ

แต่ต้องชื่นชมสปีริตคนที่ให้นั่งแต่งนะ

ความสุขน่าจะเป็นคนที่ยืนดูแล้วก็ถ่ายรูปด้วยนะ
แต่ก็เป็นความสุขของทุกคนในตำบลในอำเภอแห่งนี้

เขามีการแข่งขันกับงานกิจกรรมแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุตำบลมะต้อง
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จัดขึ้นที่สนามกีฬาโรงเรียนวัดหางไหลตำบลมะต้องอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก
นี่ที่นี่บอกเลยนะเขาจัดกันเป็นประจำอยู่แล้ว
ให้ผู้สูงอายุเนี่ยเข้ามาแข่งขันกันเพื่อเสริมสร้าง สุขภาพที่ดีรวมไปถึงความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนกันอีกด้วย
สุขภาพดีเนอะแต่หน้านี่ไม่ดีแล้วอะ
ก็เป็นการคืนความสุขให้กับลูกหลาน
ทีนี้ล่ะคุณผู้ชมครับในช่วงของการแต่งหน้านะ บอกเลยว่า เดี๋ยวนี้เขามีอะไรอะที่ดังๆอะ Beauty Blogger อ่าเหล่าบรรดาคนที่เขาสอนแต่งหน้า ในโลก อินเทอร์เน็ตใน YouTube อะนะครับ แต่เนี่ย ไม่ใช่นะ Beauty Blogger ใน YouTube อ่า ง่วง
แต่นี่คือเหล่าบรรดาผู้ที่อยากจะแต่งหน้าแล้วไม่รู้จะไปแต่งหน้าใคร
ก็เลยมาแต่งหน้าแข่งขันกัน
ดูสิครับ คิ้วนี่มาเต็ม แล้วนี่เขาเรียกว่าลงอะไรแดงเนี่ย

เขาบอกว่าคิ้วคือมงกุฎของหน้าไง

นี่ปัดแก้มปัดแก้มปัดแก้มปัดแก้มทำไมสีดำ
มีทั้งคิ้วมีทั้งหนวดมาเพียบ
แล้วหน้าตาแต่ละคนพอแต่งออกมาแล้วเป็นไง เป็นยังไง

โอ้แล้วดูสิครับบางคนดำทั้งหน้าเลยฮะ

คนที่เขามานั่งให้แต่งหน้าเขาทำผิดอะไร

ทำอย่างนี้เขากลับบ้านไปเนี่ยลูกหลานจำไม่ได้นะครับ

ลูกหลานจำได้ลูกหลานนี่แหละเป็นคนทำ
แต่ทุกคนเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของชุมชนเลยนะ

มีป้งมีป้ายอะไรประจำกันเลยนะเนี่ย
โอ้ยสนุกไปเถอะไม่รู้เรื่องเลยว่าวันนั้นน้ำไม่ไหล
เอา ไหล ไหลไหล
แม่น้ำไม่ไหลอะไรคือน่ารักสนุกสนานเนี่ย
ยังไงซะ ดูแบบนี้แล้ว ผู้สูงอายุ
ผมอยากจะมอบเพลงให้กับเหล่าบรรดาผู้สูงอายุ

เพราะฉะนั้นไปลองฟังกันเลยฮะ